นี่เป็นคำพูดฮิตของปุ๊ระเบิดขวดในสองสี่เก้าเก้าอันตภัณฑ์คลองเมือง
พูดแบบนี้นึกถึงใครต๊อกสุปกรณ์
เพราะว่าตอนนั้นรับบทปุ๊ระเบิดขวดคุณผู้ชมดังมาก
แล้วเรื่องนี้เหมือนแบบตัดสายสดือพี่ต๊อกอะนะ
แจ้งเกิดอยู่ในวงการมาแล้วกว่าสามสิบปีนั่นเอง
แล้วบอกเลยว่าปีนี้เห็นหน้าหล่อของพี่แกเนี่ย
คุณทายอายุกันซิทายไม่ถูกแน่นอน

กำลังจะเป็นชายหนุ่มห้าสิบแต่ยังฟิต
คุณผู้ชมค่ะไอ้บทบูแอคชั่นออกแนวบ้าพลังเนี่ยยังรับไหว
และด้วยความที่ต้องบู้เนี่ยก็เลยทำให้ล่าสุดพี่ต๊อกเขา
ประสบอุบัติเหตุกลางกองถ่ายซะอย่างนั้นค่ะ
คือมันเป็นซีนที่แบบว่ากำลังวิ่งเข้าหากล้อง
จังหวะมันผิดคิวค่ะหัวเข่าอักเสบมาเลย

เข้าเฟรมมันก็เลยกึ๊กเข่ามีปัญหาเล็กน้อยครับ
มันเพิ่งผ่านมาเป็นแค่อาทิตย์กว่าก็เลยยังไม่หาย
ตอนนี้ก็คือดูแลไปก่อนประคอง

ต๊อกเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเตรียมผันตัวไปเป็นเกษตรกรขึ้นดอยไปหน่อยดีกว่า

แล้วเรื่องลูกสาวล่ะเราก็ถามหน่อยคิดถึงน้องอยู่เหมือนกัน

แต่ถ้าถามว่าอยากจะให้เข้าวงการตามคุณพ่อหรือเปล่า

ครับ แป๊บเดียว เป็นแป๊บเดียวแล้วอะ
แป๊บเดียวเก้าขวบเริ่มเริ่มรักสวยรักงาม
มีแววไหมคะว่าจะแบบเข้าวงการหรือคุณพ่อสนับสนุนไหมเอ่ย
ลูกโลกนี่ไม่มีครับเพราะว่าเคยถามแล้ว

ไปเรียนพวกเกษตรหรือไปเรียนพวกแบบพวกสัตวแพทย์ดีกว่า คือพ่อเนี่ยก็ถามอยากให้เข้านะแต่ลูกบอกไม่ไม่เออ แล้วแต่ปุ๊เลย เออ เออ ไป อยู่กับ สัตว์ไปอยู่กับธรร มชาติถ้าทางน้องจะสบายใจกว่าเนาะเออนะคะก็รอดูพัฒนาการนะคะของ ไม่ แน่ไม่แน่ ถูก ต้องค่ะ เออ